มาดูเรื่องของพิธีกรรมเหล่านี้กันบ้างนะครับ

เป็นเรื่องความเชื่อว่าทำแล้วจะหายจากอาการเจ็บป่วย

ภูมิปัญญาความเชื่อชาวบ้านเกี่ยวกับการรักษาการเจ็บป่วย
มีให้เห็นตั้งแต่สมัยโบราณจนมาถึงปัจจุบัน
ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีวิถีจารีตแตกต่างกันออกไป
วันนี้ตลอดข่าวรวบรวมพิธีกรรมความเชื่อเหล่านี้มาให้ได้ชมกัน

เป็นพิธีไหว้ครูตามธรรมเนียมโบราณ
ตั้งแต่ดั้งเดิมของชาวอีสานใต้หรือชาวไทยเชื้อสายเขมรในจังหวัดสุรินทร์
พิธีนี้ก็เป็นการไหว้ครูของวงดนตรีกันตรึม
ก่อนจะเริ่มการแสดงก็จะต้องมีพิธีไหว้ครูเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนค่ะ
ซึ่งเพลงกันตรึมนี้ก็จะมีเนื้อร้องเป็นภาษาเขมร เป็นการแสดงที่สืบทอดมาจากขอม
เดิมทีนั้นก็จะใช้การขับร้องประกอบการแสดงทำพิธีบวงสรวง เวลามีการทรงเจ้าเข้าผี
โดยจะใช้รักษาคนไข้ซึ่งมีความเชื่อกันว่าผู้ป่วยที่ประพฤติผิด
เป็นเหตุที่ทำให้เทวดาอารักษ์ลงโทษ ก็จะใช้เพลงกันตรึมนี่แหละค่ะในการรักษา
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ใช้เป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงทั่วไป
ถือเป็นอีกหนึ่งพิธีที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น
และยังเป็นความรู้เกี่ยวกับจารีตประเพณีความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวอีสานใต้
อีกหนึ่งพิธีกรรมโบราณในการรักษาโรคนั่นก็คือพิธีเรือมะมวดหรือชื่อไทยที่แปลว่าพิธีกรรมรำแม่มด
เป็นพิธีกรรมโบราณของชาวไทยเชื้อสายเขมรค่ะ
ซึ่งพิธีกรรมนี้ก็จะจัดขึ้นเมื่อคนในหมู่บ้านมีอาการเจ็บปวด แสดงอาการประหลาดทางกายหรือทางใจ
ซึ่งทางพ่อหมอหรือแม่หมอก็จะทำการจัดพิธีกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อรักษานั่นเอง
โดยในการทำพิธีครูรักษาหรือพ่อหมอแม่หมอก็จะมีการเชิญวิญญาณบรรพบุรุษมาเข้าร่างและร่วมพิธี
และทำการฟ้อนรำรวมถึงท่องบทสวดเพื่อทำการขับไล่สิ่งไม่ดีออกจากร่างกายของคนป่วยไปนั่นเอง
ซึ่งในระหว่างการทำพิธีนั้นคนที่เจ็บปวดก็จะแสดงอาการประหลาดออกมา
อาการประหลาดเหล่านั้นก็จะหมดไปต่อเมื่อสิ่งไม่ดีออกไปจากร่างคนป่วยแล้วนั่นเอง
อีกหนึ่งพิธีโบราณในการรักษานั่นก็คือ พิธีลิมนหรือโต๊ะครึม เป็นการทรงตามความเชื่อของชาวปักใต้ค่ะ
พิธีลิมนต์หรือพิธีนายมนต์หรือจะเรียกว่ามะตือรีก็ได้
เป็นพิธีกรรมโบราณโดยการใช้การแสดงการขับกลอนและเล่นดนตรีเพื่อติดต่อกับผีตายายผ่านร่างคนทรง
โดยพิธีนี้ก็ใช้ในการรักษาโรคตามความเชื่อหรือการบนบานสารกล่าว
ซึ่งในการทำพิธีนั้นก็จะทำอยู่สามวันค่ะ
เริ่มต้นในวันพุธไปสิ้นสุดในวันศุกร์
ซึ่งการประกอบพิธีทั้งสามวันนี้ก็จะมีการกำหนดลำดับการประกอบพิธี
และการแสดงเอาไว้อย่างเป็นขนบปฏิบัติที่สืบต่อกันมา
ซึ่งชาวใต้เขาเชื่อกันค่ะว่าหลังจากบรรพบุรุษล่วงลับไปแล้ว
วิญญาณก็จะไม่ไปไหนคอยดูแลรักษาลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่

ลูกหลานจึงทำพิธีลิมนต์เพื่อสื่อสารกับวิญญาณ
ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีที่หาดูได้ยาก
และก็ถือว่าเป็นการสืบทอดจารีตความเชื่อ
และพิธีกรรมจนมาถึงปัจจุบันค่ะ